ต่อกันที่เรื่องของโจรรักแร้เหนียว
ไม่รู้จำได้หรือเปล่า อ๋อจำได้ที่แบบ นี่แบงค์เหรอ อ่านี่แบงค์แต่งตัวดีใช่

พอพนักงานทอนไปทำทีเป็นเอามือปุ๊บแบบนี้
คือเอาแบงค์ที่เขาทอนมาหนีบรักแร้เอาไว้
แล้วบอกพนักงานว่าเงินทอนไม่ครบ
ล่าสุดอารวาสอีกแล้วมีคลิปด้วยครับ

แป๊บเดียวรักแร้เหนียวหนีบเงินปุ๊บเลย
ครับนะฮะเหนียวไม่ใช่หมายความว่ามันมีอะไรนะคือเขาหนีบเงินเอาไว้อะ
คราวนี้ไปก่อเหตุอยู่ร้านสะดวกซื้อแถวบางขุนนลครับ
มือไวมากเอาแบงค์ร้อยเหน็บเอาไว้อย่างเร็ว
หันบอกพนักงานว่าหนูทอนเงินผิดนะ
หนูไม่ทอนทอนไม่ครบขาดไปห้าร้อย
พนักงานก็บอกว่าเดี๋ยวนะหนูทอนไปแล้วนะ
แต่ว่าสาวคนนี้ใช้จิตวิทยาคุณผู้ชม
ชี้มือไปที่กล้องแล้วพูดว่าอยู่หน้ากล้องแท้นะ
ทอนเงินผิดเหรออย่างนี้นะฮะ

เขาเหมือนกำลังจะบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้โกง
แต่พนักงานโกงหรือเปล่าอะไรแบบนี้

ก็เลยต้องยอมทอนใหม่เพิ่มไปอีกห้าร้อยบาทให้กับผู้หญิงคนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามธันวาคม
อีกแล้วพฤติกรรมแบบนี้หากินกันง่ายเหลือเกิน

ห้ามร้อยแบบนี้ก็ต้องชดใช้กันไปแหม
แต่ว่าป้ารักแร้เหนียวคนนี้คุ้นเหมือนกัน

หลังจากคลิปถูกแชร์ไปปรากฏว่ามีคนเม้นต์เยอะบอกว่า
โอ้โหก่อนที่สาวรักและเหนียวคนนี้จะมาที่นี่
ไปก่อเหตุที่ร้านแถวชายพฤกษ์มาแล้วสองสาขา
ทำแบบนี้เหมือนกันได้ไปสาขาละห้าร้อยบาท
ระวังผู้หญิงคนนี้กับฉายาโจรรักแร้เหนียวด้วยนะครับ